คุณผู้ชมครับ นโยบายของพรรคเพื่อไทยเนี่ยนะฮะที่หาเสียงเอาไว้คือ
เรื่องของรถไฟฟ้า ยี่สิบ บาทตลอดสายนะครับวันนี้ล่าสุดเนี่ย
รถไฟฟ้าสายสีแดงแล้วก็สายสีม่วงนะครับ
ใช้เนี่ยยี่สิบบาทตลอดสายแดงมันก็จะแบ่งเป็นแดงเข้มแดงอ่อนนะ
ทีนี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม
นั้นบอกว่าภายในระยะเวลาสักประมาณสองปีนะครับ
จะพยายามทำให้ได้ทั้งระบบนะครับ
การประชุมคณะรัฐมนตรีวันนี้ครับคุณผู้ชมครับ
วาระสำคัญการอนุมัติลดอัตราค่าโดยสารรถไฟฟ้า

ก็คือสายสีแดงนะครับบางซื่อรังสิต
แล้วก็มีช่วงบางซื่อตลิ่งชันนะครับแล้วนอกจากสายสีแดงครับ
มีสายสีม่วงนะฮะตลอดสายก็คือตั้งแต่เตาปูนครับ
ไปจนถึงคลองบางไผ่ก็คือแถวนู่นนะฮะบางใหญ่นนทบุรีนั่นนะฮะ
ตามที่กระทรวงคมนาคมเป็นผู้เสนอครับให้มีผลทันทีในวันนี้
นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนะครับ
บอกว่ารถไฟฟ้าสายไหนทำได้ก็ทำไปก่อนนะฮะให้ประชาชนได้ใช้ประโยชน์
และหากประชาชนมองว่ารัฐบาลทำได้เร็วกว่าที่คาดไว้เดิมคือต้นปี หก
ตนก็รู้สึกดีใจครับเพราะว่าบางคนเนี่ยคาดหวังว่าจะทำพร้อมกันทุกสาย
ส่วนการลดค่าโดยสารรถไฟฟ้าสายอื่นๆครับตอนนี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมกำลังดูอยู่ครับ
ได้ประโยชน์นะครับอะไรทำได้เราทำก่อน ครับ ถือว่าทำได้เร็วกว่าที่คาดไหมคะเพราะตอนแรกเราจะเป็นปีหน้า ต้นปีหน้าใช่ไหม ก็แล้วแต่คนมองครับท่านมองอย่างนี้ผมก็ดีใจนะครับเพราะว่า บางคนก็บอกว่าอ่าก็ยังไม่ไม่ได้ทั้งหมดนะครับวันนี้ก็ทำได้ทำก่อนนะครับก็ถือว่าเร็วกว่า
แต่ว่าบางคนอาจจะมีความคาดหวังว่าต้องทำทั้งหมดทุกอย่างในเวลาเดียวกัน
วันนี้ก็ทำได้แค่นี้ก็ทำก่อนประกาศก่อน พี่น้องจะได้ได้ใช้ก่อนในอัตราที่เหมาะสมนะครับ
ขณะที่ทางคุณสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจนะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมครับ
ได้กล่าวภายหลังการประชุมครม.นะฮะเนี่ยเดินทางไปที่สถานีกรุงเทพอภิวัฒน์นะ
สถานีกลางบางซื่อครับพร้อมด้วยรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะครับ
ในราคา ยี่สิบ บาท สำหรับเงื่อนไขการใช้บริการนะครับ
ถ้าเกิดว่าโดยสารข้ามสายระหว่างแดงกับม่วงเนี่ย
จ่ายด้วยบัตรเครดิตหรือบัตรเดบิตนะฮะคือตอนนี้เนี่ยมันไม่ต้องซื้อตั๋วก็ได้แล้วไงใช่ไหมครับถ้ามี
อันนั้นคือสามารถใช้ได้นะครับ
ตอนตอนนี้เนี่ยผู้ให้บริการรถไฟฟ้ายังไม่ได้ติดตั้งระบบตั๋วร่วมนะครับ
ในช่วงแรกจะต้องเสียเงินสองต่อก็คือสายละยี่สิบบาทรวมเป็นสี่สิบบาท
สำหรับสีแดงและม่วงนะฮะถ้าเกิดใช้ต่อกัน
จากฐานข้อมูลครับมีผู้โดยสารใช้บริการข้ามระบบเนี่ยวันละแค่สามร้อยคนเท่านั้นเอง
ตอนนี้อยู่ในระหว่างการให้ธนาคารวางระบบชำระเงินเชื่อมโยงกันครับ
คาดว่าต้นเดือนหน้านะฮะหนึ่งพฤศจิกายนจะสามารถโดยสารข้ามสายในอัตรา ยี่สิบ บาทได้
คุณสุริยะนะครับบอกว่าจะเร่งออกพรบตัวร่วมครับและพรบรางออกมาบังคับใช้นะฮะ
สักประมาณสองปีครับคนกรุงจะได้ใช้บริการรถไฟฟ้ายี่สิบบาททั้งระบบ
และตัวร่วมเนี่ยจะเชื่อมโยงไปยังรถโดยสารประจำทางได้ด้วยนะฮะ
ในขณะนี้ต้องเป็น ยี่สิบบวกยี่สิบ เนื่องจากว่า แต่ผมให้ข้อมูลนะครับการข้ามระบบเนี่ย วันหนึ่งเนี่ยมีเพียงแค่สามร้อยคนเอง
จากผู้โดยสารหนึ่งแสนคนเพราะฉะนั้นสามร้อยคนนั้นคงไม่เป็นอุปสรรคมากเท่าไหร่
แต่ในขณะเดียวกันหลังจากประมาณวันที่หนึ่งพฤศจิกายน ทางธนาคารที่เขามาช่วยทำระบบเชื่อมโยงให้นะครับ
ตั้งแต่หนึ่งพฤศจิกาก็สามารถข้ามระบบได้ โดยเสียรายเสีย ยี่สิบ บาทเท่านั้นครับพรบ.
ตั๋วร่วมนะครับกับพรบรางเนี่ยจะทำให้สามารถกำหนดหลังจากขึ้นรถไฟฟ้าเสร็จแล้วมาต่อรถเมล์ไปต่อเรือจะใช้เป็นตั๋วใบเดียวกันได้ทั้งหมดด้วย
นะฮะคุณผู้ชมก็เป็น การนำร่องไปก่อนนะเพราะว่า สายที่คนใช้เยอะๆเลยจริงๆคือสาย น้ำเงินไงสีน้ำเงิน แล้วก็สีเขียว นะครับแต่คาดว่าภายในสองปีจะ สามารถทำได้ทั้งระบบนะครับ ค่ะอืมอืม อืม อืม อืมค่ะ
นั่นก็เป็นอีกหนึ่งนโยบายที่หาเสียงเอาไว้ ส่วนอีกหนึ่งนโยบายที่ประชาชนก็รอกันอยู่คือเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาท แล้วก็มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์กันเยอะแยะทีเดียวนะคะจากครับ